แม่ค้าออนไลน์โดนแทงยี่สิบแผลจนเสียชีวิต
แล้วตัวผู้ต้องสงสัยปรากฏว่าเป็นอดีตเพื่อนชายที่คบหากัน
และสาเหตุที่แทงมาจากความหึงหวง
ล่าสุดผู้ต้องสงสัยรายนี้เสียชีวิต
แต่ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเพราะอาการโรคหัวใจนั่นเองนะคะ

นางสาวอุมาพรอายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นม่ายสาวที่ขายสินค้าออนไลน์
ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกแทงนะคะ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ที่ตำบลมะขามเตี้ยเขตเทศบาลนครสุราธานี
ท้ายที่สุดเธอเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
เพราะว่าแผลตามร่างกายเป็นยี่สิบแผล
ที่หลัง สิบเอ็ด แผลใต้ราวนมอีก เก้า แผล
ทีนี้จากการสอบสวนของตำรวจเนี่ยนะคะ ก็เชื่อว่ามาจากความหึงหวง
และคิดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวที่ลงมือก่อเหตุ
เพราะว่าผู้ตายเองก็หน้าตาดี มีคนมาติดพันธุ์เยอะ
แม้ว่าผู้ตายจะคบหากับเพื่อนชายคนสนิทอยู่แล้ว
ทีนี้การสืบสวนคดีเนี่ยก็ไปเจอเบาะแสหนึ่งค่ะ
ที่คาดว่าคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานผ่านะในการก่อเหตุ
ซึ่งมอเตอร์ไซคันนี้เป็นของข้าราชการทหารสังกัดมทบสี่สิบห้าสุราษฎร์ธานี
แต่ท้ายที่สุดคนนี้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายนะคะ
และเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปตรวจสอบหลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้ว
ล่าสุดพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีก็เปิดเผยค่ะว่าเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ผู้ต้องสงสัยเนี้ย
ก็คือนายธีรวัตรกลับแก้วอายุหกสิบสามปีเสียชีวิตแล้ว
จากการสอบปากคำคุณหมอที่โรงพยาบาลค่ายวิภาวดีรังสิตเนี่ย
คุณหมอก็ให้ข้อมูล บอกว่าขณะที่ญาติของนายธีรวัตรนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนนั้นเนี่ยนายธีรวัตรหยุดหายใจแล้วตามร่างกายอย่างที่นิ้วชี้ซ้าย
ขาซ้ายด้านในมีบาดแผลฉีกขาดจากของมีคมด้วย
แต่ก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรเพราะว่าผู้ป่วยเองเนี่ย
ก็มีประวัติรับการรักษาด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ
ก็เลยเชื่อว่าบาดแผลมันอาจจะเกิดจากการทุรนทุราย
แล้วไปโดนของมีคมบาดแล้วก็หมดสติ
ซึ่งก็มีการเชิญตัวลูกสาวรวมถึงลูกเขยของนายธีรวัตรผู้ตาย
ที่เป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะมาสอบปากคำ
ปรากฏว่าช่วงดึกของวันที่สองธันวาคมเนี่ยนายธีรวัตรกลับเข้ามาบ้าน
ตอนที่นายธีรวัตรกลับมาก็อาการก็ลุกลี้ลุกลนค่ะ
ถอดเสื้อผ้าทำความสะอาดร่างกาย
จังหวะนี้มันเป็นจังหวะเดียวกัน
กับที่ลูกสาวแล้วก็ลูกเขยออกไปซื้อของนอกบ้าน
สักครึ่งชั่วโมงพอกลับมาปั๊บ
กลายเป็นว่าพ่อนอนหมดสติอยู่หน้าห้องน้ำ
แล้วพอเอาหลักฐานมาตรวจสอบ

ซึ่งหลักฐานพวกนี้ไปเจอในบ้านของนางสาวอุมาพรที่โดนแทง

ลูกสาวยืนยันว่านี่คือของพ่อจริงดังนั้นค่ะทั้งพยานหลักฐานต่าง
กล้องวงจรปิดไปจับภาพรถมอเตอร์ไซค์ได้ก็เลยรู้ว่านี่แหละคนที่มาก่อเหตุ
คือนายธีรวัตรแล้วไปสอบปากคำญาติของนางสาวอุมาพรที่โดนแทงเนี่ยนะคะ
ญาติก็บอกว่านางสาวอุมาพรคบหากับนายธีรวัตรจริง
แต่ว่าต่อมาเนี่ยนางสาวอุมาพรเองก็มีปัญหาเรื่องเงินเงินทอง
แล้วไปรู้จักเพื่อนผู้หญิงคนนึงที่เขาเป็นข้าราชการคือเหมือนกับเป็นธอมอะค่ะ
แล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทอง
ทีนี้นางสาวอุมาพรก็เลยตีตัวออกห่างจากนายธีรวัตรมาคบกับทอมที่เป็นข้าราชการ
ทีนี้แหละน่าจะเป็นปมเหตุเรื่องของความหึงหวง
รวมถึงไปดูจากของกลางที่ตรวจยึดได้จากบ้านของนางสาวอุมาพรผู้ตายเนี่ย
ตรงกันกับนายธีรวัตรหรือเปล่า
ตอนนี้นะคะญาติก็ได้นำร่างของนางสาวอุมาพรไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดคลองท่อมราชรังสรรค์ที่จังหวัดกระบี่
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าอะค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าผู้ตายเนี่ย พักอยู่ที่สุราธานีพักอยู่คนเดียว
ชอบปฏิบัติธรรมชอบทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นเป็นที่รักของทุกคน
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่เร่งคลี่คลายคดีนี้
ส่วนตอนนี้ที่มีข่าวว่า ผู้ต้องสงสัยเสียชีวิตแล้วเนี่ย
ของนางสาวอุมาพรเองนะคะบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นศพของผู้ตาย
แต่ตอนนี้ทีมข่าวของเราก็ยืนยันแล้วนะคะว่าผู้ต้องสงสัยคือนายธีรวัตรเนี่ย
เสียชีวิตแล้วจากอาการโรคหัวใจนั่นเองนะคะ